ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอส่งคลิปนะจากกล้องหน้ารถของแฟนหนุ่มนะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนสะพานตากสินในกรุงเทพนี่แหละ
แจ้งความไปแล้วล่ะแต่ว่าเกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้าหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะ
ช่วยนำเสนอข่าวเพื่อจะตามหาคนที่ก่อเหตุกันได้หน่อย
แฟนของเธอคือผู้ชายเสื้อขาว นะฮะ อืม
เจ้าของคลิปจากกล้องหน้ารถนี่ลงไปพยายามจะคุยกับคู่กรณี
คู่กรณีใส่ใหญ่เลยนี่ฮะ แล้วไปหยิบเหล็กจากท้ายรถมาฟาดด้วย ปึ้ง เห็นเขาย โอ้โฮ เนี่ยค่ะ ฟาดอืม
แขนรับไหมค่ะเขายกแขนขึ้นรับนะฮะตอนที่ถูกฟาดเข้ามาเนี่ยแขนหักนะครับ
แล้วก็มีคนมาห้ามนะก่อนที่ผู้ชายคนนี้ เสื้อวอร์มเขียวดำคนนี้
จะขับรถหลบหนีไป หนีหายไปเลยนี่ปึ้งเข้าไปตรงนี้นะฮะ เขาแขนหักครับ
ที่สำคัญคือเขาเป็นนักกีฬาเพาะกาย
กำลังฝึกซ้อมเพื่อลงแข่งเพาะกายอยู่
จะลงแข่งต้นปีหน้าแย่เลยตอนนี้
ไม่รู้จะทำยังไงนะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้เราได้คุยกับทาง
คนเจ็บนะฮะ แล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้าของคลิปนะครับ
แฟนสาวของเขาด้วยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนสะพานตากศิลป์ถนนราชพฤกษ์
ช่วงเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
นี่ฮะนี่คือคนเจ็บนะครับผู้ชายเสื้อขาวในคลิปนะครับ
ไปแจ้งความที่สอนอสำเรย์ไว้แล้วนะแต่ว่านำเรื่องนี้
นำคลิปมาโพสต์มาร้องเรียนผ่านทางไทยรัฐทีวีด้วย
คุณสุชาดาสุริคงไปคุยด้วยนะครับ คนเจ็บชื่อนายสุรยานปานเดอายุ สามสิบสี่ ปี นี่
นี่แขนซ้ายเนี่ย ที่ยกแขนยกมือรับเข้าไปเนี่ย

คือคุณสุรยาเนี่ยบอกว่าตอนที่กำลังเดินทางจะไปทำงานนะฮะ
คุณสุริยานี่ทำงานเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนาชาติแห่งหนึ่ง

กำลังจะไปทำงานแล้วมีรถของคู่กรณีคันนี้นี่แหละ
ขับรถตัดหน้าเขาก็เลยเสียจังหวะ
รับว่าได้ขับรถไปตัดหน้าคืน
ทีนี้คู่กรณีไม่พอใจ
เร่งเครื่องมามาชนแล้วก็มาเบียด
เบียดชนอยู่สามครั้งจนรถเขาเนี่ย
ติดชิดขอบสะพานเลยสะพานตากศิลป์
ก็เลยต้องจอดรถเพราะว่าคันหน้าเขาก็จอดขวางไว้
แล้วก็ลงไปกะว่าจะไปคุยจะไปเจรจาด้วย

ฝ่ายคู่กรณีเนี่ยมาถึงก็ชี้หน้าด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เปิดรถหยิบแท่งเหล็กมาแล้วไล่ฟาดเลยฮะ
เขาก็ยกแขนขึ้นกันเอาไว้เนี่ยแขนหักเลย
คุณสุรยานบอกว่าถ้าดูจากรูปร่างนะ
ดูจากตัวเนี่ยคือยังไงถ้าสู้กันเนี่ย
ผมสู้ได้แต่ผมเนี่ยไม่ได้อยากจะสู้
ไม่ได้ต้องการลงไปมีเรื่องแต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยไม่ฟังเลย
แล้วเปิดรถแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยมาฟาดใส่เลยฮะ
ตอนนี้เขากำลังฝึกซ้อมสร้างกล้ามเนื้อ

ที่จะจัดขึ้นในต้นปีหน้าเดือนมีนาคม
ทีนี้แขนหักซะแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงเลยทีนี้อืม
แล้วหลังจากนั้นก็คือ ผมก็เลยลงออกลงรถลงลงจากรถนะครับ
ก็คืออ่าเขาก็ลงมาแล้วทีนี้คือเขาแบบ
ยังไม่ได้คุยอะไรเลยครับเขาก็สะบด
แล้วก็แล้วผมก็แบบ เออแล้วเขาก็บอกว่า เขาด่าเราว่ายังไง
กล้าชนกูเหรออะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็บอกว่าเออแล้วคุณมาชนผมทำไม
เรื่องนี้โอเคผมเข้าใจว่าผมอาจจะโมโห
ก็เลยต้องขอโทษทีนี้ที่ผมปาดคุณด้วยแต่คือคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายผมนะครับ
ก็คือหลังจากนั้นก็คือ หลังจากสะบดกันเสร็จก็คือเขาเอาไม้ ไม้เหล็กออกมาจากด้านหลังรถแล้วก็ตีผมครับ
ตีแขนหักเลยฮะคือคือผมไม่ได้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะสู้กับเขา
ใช่ครับก็เลยอ่า ก็ที่จริงแค่อยากจะเคลียร์อยากจะป้องกัน อ่าครับผมก็แค่นั้นแหละครับ
คือเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันก็ชัดนั่นแหละใช่ไหมทะเบียนรถหรือว่าคนที่เป็นคู่กรณีของคุณสุริยานะฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นถ้าเกิดผู้ชายคนนี้อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติม

ใช่เพราะว่าเราไม่เห็นคลิปจังหวะที่ขับรถ

เราก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

แล้วก็สุดท้ายคันนี้มาเบียดจนเขาติด

แต่สุดท้ายการเอาเหล็กไปฟาดคนอื่นเขาเนี่ยมันก็โอ้โห

คือหมอเนี่ยบอกว่าต้องหยุดการออกกำลังกายนะฮะ
ซีกซ้ายเนี่ย สี่ถึงหก สัปดาห์
คุณสุริยานบอกพอรู้นี่กับสุดเลยนะเพราะว่าเท่ากับว่าต้องยกเลิกนะ
การจะลงแข่งขันเพาะกายในต้นปีหน้านี่เตรียมจ้างโค้ชจากต่างประเทศไว้แล้วด้วย
นี่คือคลิปตอนที่ฝึกซ้อมอยู่จะแข่งเพาะกายนี่ต้องยกเลิกหมดเลย
ส่วนแฟนสาวนะครับที่ส่งคลิปมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
อยากได้ความเป็นธรรมทางด้านคดีอยากให้ผู้ก่อเหตุมาแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไป
เพราะว่าเขาต้องมีปัญหากับชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างเยอะแยะไปหมดเลย
โดยเฉพาะเรื่องการแข่งขันกีฬาพ่อกายที่ฝึกซ้อมมาก่อนหน้านี้ถึงสองปี
สุดท้ายจบหมดนะพังหมดเลย ยืนยันว่าจะเอาเรื่องทางคดีให้ถึงที่สุดนะครับไม่รับคำขอโทษ
เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้จะสู้หรือจะอะไรไม่ได้มีอาวุธอะไรเลย แล้วแบบคุณตีเขาอะคุณเล็งเห็นแล้วอะสามสี่ห้าครั้งแล้วมันเป็นเหล็กนะคะไม่ใช่ขวดน้ำ ค่ะคือแขนเขาหักเลยแล้วเขามีแผนที่เขาจะต้องแข่งปีหน้าด้วย อืมหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเออ เอืม อืม อืมขาทำเกินกว่าเหตุนะคะ ไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายร่างกายคนแบบนั้น อืม
แล้วถ้าโดนหัวเขาขึ้นมาคะถ้าเขาน็อกหรืออะไรโดนหัวเขาขึ้นมาพี่ทำยังไง
แล้วถ้ามือเขาแตกหรือใช้การไม่ได้อีกเลยทำยังไง
เหมือนคุณไปดับอนาคตของคนคนหนึ่งอย่างนี้เหรอ
หนูคิดว่ามันมันไม่สมควรคนไทยด้วยกันนะพี่มันควรจะคุยกันได้
มีประกันก็เรียกประกันจบแต่ไม่ใช่ทำร้ายแบบนี้ มีมีเข้ามาติดต่อไหม

จริงๆก็ให้อยู่ในรูปแบบรูปของคดีไปดีกว่า
คำขอโทษมันพูดง่ายไป คุณรู้สึกจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ใจหนูหนูก็ไม่อยากรับคำขอโทษอะค่ะ แล้วยังไง คุยกันในศาลตามรูปคดีไปเลย
อะไรว่าผิดก็ว่ากันอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
คือมันโมโหฉุนเฉียวกันได้นั่นแหละใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยมันต้องระงับกันให้ได้

เราถามไปยังสอนอสำเรนะครับที่ทางฝั่งคนเจ็บไปแจ้งความเอาไว้
ตำรวจบอกว่าตอนนี้เจอคู่กรณีแล้วนะครับ แล้วก็ได้เรียกมาสอบปากคำแล้ว
ตอนนี้ถ้าตามคดีเนี่ยทั้งสองฝ่ายจะถูกแจ้งข้อหาประมาทร่วมนะฮะ
อันนี้คือเรื่องของรถเฉียวชนนะค่ะอ่ารถเฉียวชนต่างเนี่ย
กันไปตัดกันไปมาอะไรพวกนี้นะครับแต่เรื่องคดีทำร้ายร่างกาย
เดี๋ยวจะสอบสวนสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
ตามทางที่เขาขี่กันมาขับกันมาหรือว่ากล้องจากหน้ารถคันนี้ฮะ
อืมอ่าแล้วก็จะแจ้งข้อหากันต่อไปตามขั้นตอน ค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่